เรื่องแปลกแล้วก็เรื่องที่สุดช็อกกันหน่อยนะคะ
ที่คอนบุรีโคราชคุณผู้ชม

ข่าวนี้อยากให้ดูไว้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับมือใหม่หัดเพาะเห็ด

เพราะเรื่องของการเพาะเห็ดมันมีขั้นมีตอน
แล้วมันมีเรื่องของการ์ดพิษเข้ามาเกี่ยวข้องนะ

คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ

ตำรวจสพคอนบุรีเนี่ยได้รับแจ้งบอกว่าเนี่ย
คุณมีคนตายอยู่ที่โรงเพาะเห็ดให้มาดูหน่อยสามศพด้วยกันนะคะ

ศพแรกเนี่ยก็คือชื่อว่านายนัทพลอคีสำโรงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนอีกสองศพชื่อว่านายบุญเหลือกับนางสายพิน
เขาเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ศพเสียชีวิตคุณผู้ชมเห็นหน้าจอไหมคะ
สาเหตุการเสียชีวิตขาดออกซิเจน
นั่นแหละค่ะสาเหตุการเสียชีวิต
ไล่ลำดับให้ฟังแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับน้าของผู้ตาย
ผู้ตายศพแรกชื่อว่านายนัทพล
คุณน้าคิตยาเล่าบอกว่าหลานชายเนี่ยเพิ่งจะมาเรียนรู้วิธีการ
เพราะเหตุจากสองสามีภรรยาที่ก็ตายด้วยนะคะ
หลานอยากมาเรียนรู้วิธีเพาะเห็ด
เพื่อเป็นอาชีพเสริมหารายได้
เพราะเดิมทีเดียวหลานเนี่ยเจ้าตัวทำงานเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
แต่ว่าหลังจากที่โควิดระบาดก็เลยทำให้ไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำสิ่งที่ตามมาก็คือไม่มีเงิน
กระทั่งมาเกิดเรื่องเศร้านี้ขึ้นนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสิทธิ์เปรมกมลผู้กำกับสพคอนบุรีบอกว่า

ผู้กำกับสพคอนบุรีบอกว่าคาดว่าเหตุการณ์สามศพเนี่ย
มันเกิดจากศพแรกก่อนคุณนัทธพลเนี่ยเดินเข้าไปในโรงเพาะเห็ดคนแรก
จากนั้นก็ขาดออกซิเจนล้มลงไปเสียชีวิต
สองสามีภรรยาพอเห็นปุ๊บก็เลยพยายามจะไปช่วย
นำร่างของนัทธพลเนี่ยออกมาแต่กลายเป็นว่า
ตอนที่สองคนเข้าไปเนี่ยขาดออกซิเจนด้วย
เนี่ยค่ะลักษณะของโรงเพาะเห็ดเนี่ยนะคะ
ความกว้างความยาวหกคูณสิบสองแล้วถูกผ้าใบคลุมมิดชิด
แก๊สที่เราไม่ต้องการก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
มันอยู่ในนั้นค่ะปกติเราดำรงชีวิตด้วยการ
หายใจเอาออกซิเจนเข้าไปถูกไหมแต่ในนั้นน่ะ
ก๊าซเสียนะเป็นก๊าซที่ร่างกายไม่ต้องการคือ
คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนเนี่ยพืชมันต้องการ
ใช้ในการดำรงชีวิตของมันแต่เราเนี่ยต้องการใช้ออกซิเจน
ในการดำรงชีวิตปรากฏว่าในนั้นนะคะ
มีแต่การ์ดคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ทีนี้แพทย์ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
คาดว่าทั้งหมดเสียชีวิตจากการขาดออกซิเจน
ญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกว่าต้องส่งร่างไปผ่าพิสูจน์
ตามขั้นตอนของนิติเวศนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับอีกหนึ่งคน
คุณผู้ชมคุณชัยชนะเลิกกระโทก
เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่นะคะ
ให้ข้อมูลน่าสนใจบอกว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ย
เขามีอาชีพเพาะเห็ดฟางขายเกือบทั้งหมู่บ้าน

เชื่อว่าเป็นเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะกลับบ้านเกิด
แล้วไปยึดอาชีพเพาะเห็ดขาย
ลองฟังข้อมูลจุดนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ขั้นตอนการเพาะเห็ดฟางเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือ
หลังจัดเตรียมโรงเห็ดเสร็จแล้ว
ก็จะต้องนำกากมันสับปะหลังไปวางไว้ที่ชั้นที่เตรียมเฉพาะเห็ด
จากนั้นก็จะปิดโรงแล้วส่งไอน้ำที่ผ่านกระบวนการต้ม
ด้วยอุณหภูมิ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเข้าไป

ขั้นตอนที่สองต้องมีการทิ้งไว้สามวัน
แล้วเปิดโรงนำเชื้อเห็ดไปโรย

ต้องใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อัดเข้าไปภายในโรงเห็ด
เพื่อให้เชื้อเห็ดมันเดิน
มันเดินเสร็จปุ๊บแล้วก็ทิ้งไว้ปิดไว้เนี่ยค่ะ
ผ้าใบปิดไว้แบบนี้สามวัน
คราวนี้ขั้นตอนที่สองนี่แหละค่ะ
พอขั้นตอนที่สามจากนั้นนะคะ
ก็จะมีการอัดไอน้ำทิ้งไว้สามวันเชื้อเห็ดก็จะขึ้นใหญ่
แล้วถึงเวลาจะเข้าไปตัดใย
ซึ่งในขั้นตอนการเปิดโรงเห็ดเนี่ยจริงแล้ว
เปิดโรงเห็ดนะจะต้องทิ้งไว้อย่างน้อยสามชั่วโมง
เพื่อระบายให้การ์ดออกซิเจนข้างนอกเข้าไปข้างใน

เพราะภายในโรงมันเต็มไปด้วยก๊าซผิดมากมาย
คาดว่าผู้ตายรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะไม่ได้เปิดโรงเห็ดเนี่ยทิ้งไว้ก่อนสามชั่วโมงนะคะสุดท้าย
ก็มาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้เกิดขึ้น

ทุกอาชีพมัน มีวิธีการดำรงปฏิบัติขั้นตอนของ มัน นะฮะค่ะ ใช ใช่ค่ รับ